นี่ค่ะได้เวลาแล้วค่ะมาเปลี่ยนอารมณ์กัน
ไปช็อปที่เซ็นทรัลกันมูลค่า ห้าร้อย บาท

ก็กะว่าจะเนียนคุณสืบสกุลดับฝันซะหมดเลย
เดี๋ยววันนี้แจกคุณผู้ชมแน่นอนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ

ดูเรื่องเกี่ยวกับการนอนตะแคงให้ดี

พาไปดูนี่เลยค่ะพระพุทธรูปหินแกะสลักที่ใหญ่
แล้วก็ยาวที่สุดในภาคเหนือ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมที่คุณตาเนี่ยสัมผัสอยู่เมื่อสักครู่นี้
นี่คือที่วัดห้วยผาเกียงหรือว่าวัดผาธรรมนิมิตรนะคะ
อยู่ถ้ำกลางหุบเขาเลยคุณสืบสกุล
มีธรรมชาติโอบล้อมที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
วัดแห่งนี้มีการสร้างเป็นพระพุทธรูป

แล้วที่นี่นะคุณใหญ่ที่สุดยาวที่สุดในจังหวัดพยาว

ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ได้ดูนะ
องค์ที่เราบอกเนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวที่ใหญ่ที่สุด
ยาวประมาณสิบสองเมตร นี่ฮะ เนี่ยสูงสักหกเมตรได้ค่ะ
นี่คือพระพุทธรูปปางพาโภคีสายญาตินะคะ

แข่งซ้ายนะปกติเราจะเห็นพระพุทธรูปนอนตะแคงขวานะ

ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นในวัดแห่งนี้นอกจากร่มรื่นด้วยธรรมชาติแล้ว
เราก็จะยังได้เห็นพระพุทธรูปแกะสลักทั่วบริเวณหน้าผาวัดเลย
นักท่องเที่ยวก็มาสักการะดูสิคะมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ

ช่างศิลป์ที่มีความประณีตงดงามในการแกะสลักแบบนูนต่ำแบบนี้นะคุณนะ
พระพุทธรูปตะแคงซ้าย

คุณผู้ชมช่วงนี้แดดดีนะฮะแล้วก็แวะไปดับร้อนกันหน่อย
พาคุณผู้ชมไปที่นี่รับรองโอ้โหมันชิวอะ
มันชิวแบบนี้เลยนะคุณนะหาอาหารอร่อยเติมพลังกันที่นี่ครับ
โฮมสุขชื่อเขาดีด้วยนะ
โฮมสุกอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
โฮมสุขคาเฟ่เป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นคือจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอยางตลาด
จังหวัดกาลสินเลยมาที่นี่ต้องสั่งอะไรรู้ไหมครับ

สเต็กปลากระพงสเต็กเนื้อโคขุนจิ้มแจ่วสลัดโรลนะฮะยำแซลมอนสปาเกตตี้
ฝีมือเชฟระดับแชมป์เยาวชนโลกมาการันตีความอร่อยเลย
ส่วนบรรยากาศของร้านนี่เห็นอาหารไปแล้วอุ้ยน่ากินน่ากิน
มากเลยอ่ะคือรสชาติอาหารดีเลิศอยู่แล้วล่ะแต่ดูการตกแต่งสิการจัดวางสิสวยนะ

นั่นสิฮะนี่กว่าจะได้กินนะแต่นี่สวยมาก

ใช่ฮะนี่สลัดโรนะฮะและนี่นะเนื้อโคขุนคัดพิเศษเลยนะครับ
นานาพันธุ์คุณนอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูขนมหวานอุ้ยฉาพี่คนนี้จังเลย
แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มไว้ให้บริการอีกด้วยนะฮะร้านเปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
สอบถามรายละเอียดก็ได้โทรไปเบอร์นี้เลย
ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ หก สาม สาม สาม นี่บรรยากาศภายใน
แต่ว่าถ้าอยากเห็นบรรยากาศภายนอกเดี๋ยวไปสัมผัสกันเองเลย
โฮมสุขคาเฟ่นะ โฮมสุขคาเฟ่สุขที่ไม่ใช่แบบแดดร้อนจนสุขนะคุณผู้ชม
สุขคือความสุขนะคะ ใช่นี่ไปช่วงโพล้เพล้แบบนี้พระอาทิตย์ตกดินนะโอ้ดีเลยฮะ
ใช่ค่ะคราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเลขกันหน่อยค่ะ
พรุ่งนี้สิบหกแล้วใช่ไหมพาไปดูเต่าดำเต่าดำตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม

เนี่ยใกล้แล้วอันนี้ค่อยเริ่มขาวแต่เดี๋ยวจะขาวกว่านี้อีกนะคุณผู้ชม
พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวยนี่แหละพ่อค้าปลาต้องโก
วัยหกสิบสองปีเนี่ยนะเขาขับรถออกจากบ้านจะไปขายของใช่ไหม
เจอเจ้าเต่าดำตัวใหญ่ตวมเตียมตวมเตียมอยู่กลางถนน
คิดในใจว่าปล่อยไว้นี่โดนรถทับแบนแต๊ะแน่เลย
สีขาวดำสนิทตอนนี้กลายเป็นเต่าขาวค่ะ
เพราะว่าเขาจับมานะแล้วพามาที่ตลาดขายปลาต้องโก
คนก็บอกทีแรกคิดว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปปล่อยละกัน
แต่พอลูกค้ามาเห็นเอาแป้งมาโรยก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไปปล่อย

หงายท้องนิดนึง เออหงายท้องแล้วก็โรย
คุณคุณเห็นไหมคุณเห็นอะไรไหม
นักข่าวบอกนะบอกว่าเห็น ครับไหนอะ
เห็นแบบเป็นเลขสองเห็นเลขสี่เห็นเลขศูนย์ด้วย
นี่นี่เลขสองนี่เลขสอง
คุณสืบสกุลเห็น เอ้ามีสามเพิ่มมาด้วย เลขสามอยู่ข้างบนนู่น
เลขหนึ่งอยู่ข้าง อะงั้นดิฉันเพิ่มให้อีกค่ะ
เต่าตัวนี้ยาวห้าสิบเซนกว้างสี่สิบเอ็ดเซนหนักสิบโลสามขีด

ก้า อะ แต่อันนี้ก็เห็นชัดเหมือนกันนะคุณนะ
เหรอ ใช่ดิฉันมองไม่เห็น เออเอาคุณเหรอคุณมองไม่เห็นใช่ไหม
แล้วดิฉันก็งงไงว่าคุณสืบสกุลแบบ เออแต่ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่ตาเนาะ เออ
เวลาจะมองนะคุณจะมองอะไรให้เห็นเป็นเลขเนี่ยเขาว่าต้องหรี่ตา
ต้องหรี่ตานิดหนึ่งนะครับ หลีตาก็แล้ว
หรี่ตาก็แล้วมองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นค่ะ
เอางี้คือพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันแหละว่าจะได้โชคจะได้รวยหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ห้าร้อยไปเลยนี่ค่ะตอนนี้เลยมาตอบคำถามกันละกันค่ะ
เราถามคุณผู้ชมไปว่าพระพุทธรูปหินแกะสลักติดฝาผนังที่ใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดที่พะเยาเนี่ย
คุณจำได้ไหมนอนตะแคงฝั่งไหนอุ้ยไม่ต้องตอบแล้วไม่ต้องบอกแล้วนะคุณสืบสกุล

เออมีขวากับซ้ายแหละฮะคุณผู้ชมตอบมาฮะ

ส่งข้อความมานะคะผ่านทางไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
Gift Card นะฮะเซ็นทรัล Gift Card จากห้างเซ็นทรัลเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี